โรตุเกตหรือไม่ก็ฝรั่งเศสนะครับ

ไปดูกันหน่อยกับทัศนะของ
หมอดูชื่อดังว่าเขามองคู่นี้

เลขลิขิตโอ้โหหน้าหวานเลยนะครับ
หมอดูรายนี้เป็นนักออกแบบ

ด้านศาสตร์ตัวเลขชื่อดังอีกคนหนึ่งของวงการ

แต่มักจะเอาตัวรอดได้ดีนะครับ

ฝรั่งเศสเลขยี่สิบสี่จะประสบความสำเร็จ
แล้วก็จะมีเทพเจ้าแห่งโชคที่เคียงข้าง
รวมถึงพลังตัวเลขของนักเตะคีแมนคนสำคัญ
ฝรั่งเศสก็ดูมีภาษีดีกว่าครับ

คือฝรั่งเศสเนี่ยมีโอกาสจะชนะ

นักเตะพลังชีวิตก็ดีอีก

ให้ไปที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะชนะ

หรือเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าฝรั่งเศส

พลังไม่ค่อยดี นักเตะสามคน
มีดีอยู่คนเดียวคือโรนัลโด

เพราะเขาต้องสู้และเขากดดัน

ดังนั้นเขาอาจจะใช้พลังด้านนี้

เพราะพลังของความรู้สึกว่า

ยังไงก็ต้องสู้นะคะ

โดยใช้การสุ่มก็ปรากฏว่า

ซึ่งเป็นเลขแห่งการต่อสู้

ผู้ชนะเลิศฝรั่งเศสได้เลข

โอ้โหสู้กันยาวเป็นหนังชีวิตเลยนะครับ

ดูมีภาษีดีกว่าครับดังนั้น
ก็เชื่อว่าโปรตูเกตจะได้แชมป์ยูโรสมัยแรก

ตามธรรมชาติตัวเลข สาม สี่ เจ็ด เนี่ยนะครับ

วิเคราะห์ตามตัวเลขโดยใช้เครื่อง Cyclonic Meter เนี่ย
ก็จะมองว่าโปรตุเกสก็จะมีโอกาส

แต่นี้เป็นการวิเคราะห์สนุกๆครับผม
ยังไงก็ ร่วมเชียร์กันนะครับ
ผมก็เป็นแฟนบอลเหมือนกันครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะครับ ปิดท้ายที่พอพาทินีคอลัมน์นี้ดวงดาวของท่านจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐคำนวณ
จากวันเดือนปีเกิดของดาวเด่นทั้งสองทีมโปรตุเกสก็นำโดยคริสเตียโนโรนัลโดและเรนาโตซานเชสเกิดในราศีมังกรและสิงห์แม้ว่าดวงจะไม่ได้โดดเด่นแต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากความสำเร็จได้มาด้วยความยากลำบากฝรั่งเศสนำโดยอองตวนกริสมันและพอล ป็อกบาต่าง
ซึ่งราศีมีนในปีหนึ่งหกนั้น

ฝั่งโปรตูเกตน่าจะได้เปรียบฝรั่งเศส
เพราะว่าดวงของนักเตะของฝรั่งเศส
กว่าโปรตูเกตอยู่มากพอสมควร

โปรตุเกสมีโอกาสเป็นแชมป์ยูโรปี สองพัน
สรุปจากทั้งสามท่านก็ให้โปรตูเกต
ชนะฝรั่งเศส สองต่อ หนึ่ง เสียง